พาลูกสาววัย สิบสาม ปีเข้าแจ้งความกับตำรวจ
หลังถูกญาติของสามีเนี่ยข่มขืนกระทำชำเรานะคะมานานกว่าห้าปี
เค้นถามเนี่ยลูกสาวก็สารภาพยอมรับทั้งน้ำตานะคะ

หากนำเรื่องนี้ไปบอกใครว่าจะฆ่าให้ตายยกครัวนะคะ
จากกรณีพ่อแล้วก็แม่ของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี คือนายเอนามสมมุติอายุ สี่สิบสาม ปี แล้วก็นางบีนามสมมุติภรรยาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แจ้งความกับพนักงานสอบสวน
เมืองนครพนมเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม
เพื่อให้ดำเนินคดีเอาผิดกับญาติของสามี
คือนายดีนามสมมุติอายุห้าสิบเจ็ดปีอาชีพค้าขาย
ฐานความผิดข่มขืนกระทำชำเราลูกสาว
หลังพ่อแล้วก็แม่เด็กสังเกตพฤติกรรมของลูกสาวมานานละ
มีอาการผิดปกติคือซึมเศร้าผิดปกติอะค่ะ
ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวมีอาการหวาดภาวะด้วย
พยายามเค้นสอบถามความจริงกับลูกสาว
ก็เลยยอมเปิดปากทั้งน้ำตาว่าถูกญาติของพ่อเลี้ยง
ก็คือสามีใหม่ของแม่เนี่ยขืนใจ
ตั้งแต่เก้าขวบจนถึงปัจจุบันนะคะที่น้องอายุสิบสามปี
ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้เป็นแม่เพิ่มเติม
ก็ให้ข้อมูลว่ามีลูกติดหนึ่งคนก็คือผู้เสียหาย
แล้วก็มาอยู่กินแต่งงานกับสามีคนปัจจุบันเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
ทุกวันเนี่ยจะพากันออกไปทำงานรับจ้าง
ส่วนลูกสาวก็ไปเรียนแล้วก็อยู่บ้านลำพัง
ก่อนทราบจากปากลูกสาวว่าถูกญาติของพ่อเลี้ยง
ซึ่งเป็นน้องชายของปู่พ่อเลี้ยงที่อยู่บ้านติดกัน
บังคับขืนใจข่มขู่ด้วยว่าไม่ให้บอกพ่อบอกแม่
หากพูดจะฆ่าทั้งหมดเด็กก็เลยหวาดกลัว
ไม่กล้าที่จะบอกเรื่องนี้กับใครค่ะ
หลังตำรวจสอบปากคำเสร็จแล้วก็นำตัวเด็กไปตรวจร่างกาย
เพื่อนำมาประกอบการดำเนินคดี
แล้วก็ตั้งทีมสหวิชาชีพมาสอบปากคำเด็กผู้เสียหายตามขั้นตอน
เพื่อรวบรวมติดตามดำเนินคดีต่อไปค่ะ